เราก็จะได้พูดคุยถึงความคืบหน้าของทีมฟุตบอลเวียดนามกันบ้างดีกว่า
ก็เป็นคู่ต่อสู้ของไทยที่สำคัญนะครับ
เพราะว่าเราก็มีโปรแกรมเจอกับเขาในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับ
ก็มีข่าวดีนะครับสำหรับแฟนเวียดนาม
เพราะว่าปาฮังซอนเนี่ยตัดสินใจต่อสัญญากับทีมหลังจากที่ดูแล้ว
มีแนวโน้มตอนแรกเหมือนจะไม่ต่อเนื่องจากว่ามีปัญหาเหมือนค่าเหนื่อยตกลงกันไม่ลงตัวนะครับ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ ข่าวคุณวิรวิทย์ก็สืบมาเรียบร้อยนะครับ
เขาก็บรรลุต่อสัญญากับทางป๊าฮองซอไปเป็นที่เรียบร้อย
เขาบอกใช้เวลานานพอสมควรนะกว่าจะเจรจากันได้รายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับ
ในวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้รวมไปถึงระยะเวลาในสัญญาฉบับไหน
เดี๋ยวก็จะมีการเปิดเผยออกมาในงานแถลงข่าวนั่นเอง
ก็แน่นอนแหละครับยังไงซะเขาเองก็ยืนยันว่าคุมเวียดนามแน่นอนแล้วแต่ในเรื่องของ
ไส้ในของสัญญาจะเป็นอย่างไรจะคุมกี่ปีแล้วจะได้รับค่าเหนื่อยเท่าไหร่
ว่าในงานแถลงข่าวน่าจะมีเรื่องนี้ออกมาให้เล่าแจ้งแถลงไขกันนะครับ
เรื่องของปาฮังซอนยังมีเพิ่มนะครับคือเจ้าตัวเนี่ยเตรียมจะคว้ารางวัล
ในรอบปีที่ผ่านมาก็พาเวียดนามคว้าแชมป์อาเซียนคัพได้ด้วยสถิติไร้พ่ายแล้วก็พาเวียดนามเข้ารอบแปดทีมของศึกเอเชียนคัพทำให้กุนซือรายนี้
ไร้คู่แข่งในสาขาผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมเลย
ก็ต้องยอมรับว่าในช่วงนี้ปีนี้ก็ต้องให้เขาจริง นะครับแล้วนอกจากนี้นักเตะจากเวียดนามก็มีโอกาสที่จะคว้ารางวัลในเวทีนี้ด้วยนะครับอย่างเหงียนกวงไห่นะครับก็รุ้นรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำปี แล้วก็มีดวนวานเฮาแบ็กซ้ายจากสโมสรฮีโรวีนในลีกฮอลแลนด์นะครับก็มีลุ้นราง ใช่ครับ
ดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำปีแล้วก็ยังมีอีกหลายคนล่ะแล้วก็มีโอกาสที่จะติดทีมยอดเยี่ยมก็คือรางวัลสิบเอ็ดผู้เล่นยอดเยี่ยมของอาเซียนด้วยนะ ปิดท้ายนะครับเรื่องของเหงียนกวางหายที่เราบอกกันนะครับนักเตะ ดาวรุ่งที่เป็น playmaker ของเวียดนามก็พูดถึงนักเตะที่ดีที่สุดในอาเซียนในมุมมองของเขานะครับคือเขาเนี่ยเป็นนักเตะที่ได้รับเสนอชื่อเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของอาเซียนซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเขาได้รางวัลนี้ไปนะสมัยที่แล้วนะครับ ก็บอกว่ามุมมองผู้เล่นนะครับที่ครับ ดีที่สุดตอนนี้
ถึงเรื่องของโปรแกรมนะครับคุณผู้ชมครับไทยจะเจอกับมาเลเซียก่อนนะครับบุกไปเยือนเขาที่สนามบุกิจจาริลในวันพฤหัสบดีที่สิบสี่พฤศจิกายนนี้นะครับ